ปล่อยเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
สำหรับน้องเจ้านายกับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุด

เนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการแอบรักข้างเดียว

พี่เขามีแบบว่าเสน่ห์ทางสายตาครับ
คือไม่ต้องเล่นมากแต่ว่าแบบว่าสามารถส่งอะไรเต็มๆอะไรอย่างเงี้ย
น้องตั้งใจมากค่ะแล้วก็ดีใจที่น้องชวนเรามา

รวมไปถึงเรื่องสาวที่ตอนนี้เนี่ย

แต่ว่ายังเป็นเพื่อนกันอยู่เอ๊ะยังไงไปฟังกันค่ะ

ไม่น่าจะกระทบครับ เพราะว่าด้วยความที่มันมีแบ่งเป็น
ช่วงอย่างที่บอกไปก็ได้กลับมาทำแล้วก็ได้
กลับไปเรียนพี่ผมก็มีคนเดียว ลองนะลองนะลองนะลองลองลองก็มีคุยคุยธรรมดาพี่ผมว่าทุกคนก็ต้องเจอ feel เนี้ยฮะอ่าคุณผู้ชมค่ะ อ่า
ต่อกันที่อีกหนึ่งพระเอกในตำนานกันบ้างดีกว่านะ

ล่าสุดเนี่ยเตรียมมีผลงานทางซีรีส์

ซึ่งภรรยาคุณแมทค่ะเป็นผู้จัดเองด้วย

โดยเจ้าตัวค่ะเผยว่ามีเข้าไปช่วย

งานรัดตัวแบบนี้เวลาที่ดูแลลูกชายน้องดีจ้าเนี่ย

หรือไม่ก็จะพามาที่กองถ่ายนะคะ
เพราะตอนนี้น้องก็โตขึ้นมากแล้วจ้า
เขาครับปกติก็ทำงานด้วยกันอยู่แล้วนะเพียงว่าส่วนนี้ก็อาจจะค่อนข้างชัดเจนนิดนึงตรงที่แบบ
ก็พามาวิ่งเล่นกองถ่ายกองเราเองอยู่แล้ว สบายๆก็ดีครับ
พัฒนาการมากขึ้นมีคำพูดคำจาอะไรที่ทำให้เรา

เขาเริ่มจะมีความคิดเป็นของตัวเอง จะบอกว่าโตในกองก็ไม่ผิดนะ ใช่